ไปดูแม่ตะเคียนหน่อยละกันค่ะที่อ่างทอง
มีคนไปกราบไหว้แล้วคุณผู้ชมดูดีจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
อ้าวคุณสืบสกุลฟังออกไหมคะว่าพูดว่าอะไร

ฟังไม่ออกคุณผู้ชมฟังออกไหมเนี่ย
นี่คือชาวบ้านเขาแตกตื่นกันทั้งวัดเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวทิพย์สมาพรคุบพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี
เธอเป็นชาวยุธยาแล้วก็เดินทางมาที่อ่างทองเนี่ยมากราบไหว้แม่ย่าตะเคียนอุทุมมา
ตะเคียนขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านอันเชิญมาอยู่
ร่วมกับแม่ตะเคียนที่บริเวณวัดใหม่โคกมรุมที่อ่างทอง
แล้วเธอกรี๊ดลั่นแล้วก็พูดภาษาแปลกออกมา
ลุกร่ายรำท่าทางแบบ แบบภาระตะเนี่ยนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รู้สึกตัวแล้วก็เป็นลมล้มพับไปเลย
ชาวบ้านที่มาขอโชคขอลาบเนี่ยก็ยืนตะลึงอยู่นะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตะโกนไปด้วยนะ
ขอเลขหน่อยขอเลขหน่อยคือนักเสี่ยงโชคเขาเชื่อ
ว่าผู้หญิงคนนี้คงถูกแม่ย่าแฝงในร่าง
แล้วหลายคนก็ไปส่องขันน้ำมนต์ไปขูดโรยแป้ง
ไปหาโชคหาลาบกันนะคะนี่คือที่อ่างทอง
นี่ ให้ดูได้แวบนะคุณผู้ชม
อีกที่หนึ่ง ใช่ อีกที่หนึ่งค่ะพาไปที่พยาวหน่อย นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชาวบ้านเขาก็เอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จากพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ใต้ต้นโพโบราณ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวที่วัดนี้เนี่ยนะคะ
วัดหลวงราชสันธารที่เป็นสถานที่ตั้งของรูปปั้นพระแม่ธรณี
ทีเป็นวัดร้างนะซึ่งเจ้าหลวงวงที่เป็นผู้ครองเมืองพยาว
เป็นผู้บูรณปฏิสังขรร่วมกันกับชาวบ้าน
แล้วก็กล่าวขวัญบอกว่าที่วัดนี้เป็นสถาปัตยกรรม
แบบพื้นเมืองล้านนาที่สวยงามอายุเนี่ยสองร้อยสิบหกปีนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาปีพศที่สร้างวัด
ก็คือปี สองสามสี่เจ็ด แล้วก็อายุวัดก็คือ สองร้อยสิบหก ปีเนี่ยเอาไปเสี่ยงเลขกันด้วย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันให้โชคดีกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชม